นี้ที่สุรินทร์คุณผู้ชมอาจจะต้องฟังความจากทุกด้านเลย

เอากำนันไม่มาตัดอะทำไมมาตัดต้นยางอะ

แต่กำนันเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขามีเหตุผลนะ

นี่แหละฮะสภาพต้นยางสามคนโอบอายุร้อยปีเป็นสิบต้น
ถูกโค้นหมดเลยคุณผู้ชมเหลือลำต้น
เออลำต้นกับกิ่งก้านเนี่ยโดนตัดแบ่งเป็นท่อนๆนะกองวางไว้
แล้วก็ที่เหลือคือเหลือแต่ต่อครับอยู่ข้างโบสถ์วัดบ้านอาพืช
ที่ตำบลคำผงอำเภอโนนนารายสุรินทร์ลักษณะคือที่ตัดมาเหมือนพร้อมขาย
พร้อมจำหน่ายชาวบ้านก็ร้องเรียนว่าคนที่สั่งตัดก็กำนันสายทองหนองงอก
กำนันตำบลคำผงไปตัดโดยไม่ผ่านประชามติชาวบ้านไม่เห็นมาถามเลย
หลายคนเขาก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าชาวบ้านเขาอยากจะอนุรักษ์ต้นยางไว้
ให้อยู่คู่ลูกคู่หลาน ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ตัดไปเนี่ย
เอาไปขายได้เงินเท่าไหร่แล้วจะเอาเงินไปทำอะไรไม่เห็นบอกเลย
ต้องการให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบข้อเท็จจริงให้
ไปสอบถามกับเจ้าอาวาสวัดบ้านอาพืชครับพระอธิการชัยชยธรรมโม
ก็เล่าให้ฟังว่านี่โยม กำนันเนี่ยโยมกำนันเนี่ยนะมาแจ้งว่าจะตัดต้นยาง
เนื่องจากมีชาวบ้านกลัวว่าจะล้มทับบ้านเพราะต้นยางสูงตั้งสี่สิบเมตรนู่น
อัตมาก็เลยอนุญาตให้ดำเนินการไป แล้วก็โดยเงินจากการขายต้นยางเนี่ยนะ
เห็นโยมกำนันเนี่ยบอกว่าจะเอามาสร้างโบสถ์ซึ่งยอดขายต้นยางได้มาประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
แล้วเงินอยู่ไหนเงินอยู่ไหนเจ้าอาวาสอ๋อเข้าบัญชีวัดเรียบร้อยหมดละ
ส่วนกำนันสายทองครับต้องฟังเขาด้วยกำนันสายทองยืนยันว่าทำประชาคมกับชาวบ้านแล้ว
ก่อนจะตัดต้นยางเนี่ยทำตั้งสามรอบแล้ว มีการขออนุญาตตัดต้นไม้อย่างถูกต้องครับ
แบบนี้ต้องตรวจสอบหน่อยคุณผู้ชมฮะ ตรวจสอบที่อำเภอปรากฏว่า ทางอำเภอยังไม่เห็นหนังสืออนุญาตนะ
เชื่อว่าอาจจะมีความผิดปกติเกิดขึ้นครับจึงสั่งให้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่แล้ว เดี๋ยวก่อนเถอะ
ถ้าพบว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายเนี่ย อาจจะต้องดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องต่อไปครับ